แท็กซี่กลางขับผิดกฎจราจร
แพ้เสียงแตรท้าตีท้าต่อย
ช่องซ้ายเลี้ยวซ้าย

จากรถเลยจ้ะลงมาจากรถเลยแล้ว
คือโตเถียงกันแล้วถามกลับคันหลังบอกรวยเหรอรวยเหรอ เกี่ยวอะไรกับรวยอะคุณผู้ชม
ลองดูค่ะ

ทำไม จอดตรงนี้ครับ แล้วคุณบีบทำไมครับ เยอะเหรอครับ คุณจอดตรงนี้ มีปัญหา
คุณรวยแล้วยังไง แล้วยัง ไง แล้วคุณบีบแต่บีบน่าเกลียดเปล่าหรือว่ามึงรวย ต่อย กูเปล่า อ้าวแล้วคุณจอดตรงนี้ ถูกกฎหมาย เปล่าจอดตรงนี้เป็นถูกกฎถูกกฎหมายไหมพี่ อ่าแล้วคุณก็ ขับไปดิคุณก็ขับไปดิ คุณอยากต่อยคุณมาต่อยเลย อา มันเลนเลี้ยวนี่ใช่ไหม เลนเลี้ยว
ซ้ายแล้วเห็นลูกศรสีเขียวไหมคะนั่นน่ะไฟเขียวน่ะ ไฟเขียวเลี้ยวซ้ายด้วย
อ่าแล้วก็เลนที่แท็กซี่จอดก็เป็นเลนเลี้ยวซ้ายด้วย

คือเห็นนะว่าแท็กซี่พยายามเบี่ยงแล้วเบี่ยงไปขวาหน่อย

เห็นแล้วใช่ไหมคะบทสนทนาเมื่อสักครู่

พี่แท็กซี่มั่วนิ่มหลายเรื่องเลย

แล้วเขากดแต่เขาก็ให้สัญญาณพี่ไง

ค่ะคือพี่แท็กซี่คงเห็นว่า

คุณเบี่ยงซ้ายไปหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้

แต่เขาก็ไม่ควรมาเปลี่ยนเลนส์ตรงจะเลี้ยวแบบนี้หรอกถูกป่ะ

ชาวเน็ตบอกแบบนี้เรื่องของกฎจราจรเนี่ย

เฮียขับรถนำคลิปกล้องหน้ารถคันหนึ่งมาโพสต์ค่ะ

เขาบีบแตร่เตือนรถแท็กซี่คันหน้า

ก็เลย เป็นเหตุผล ที่ทำให้ โชเฟอร์ คันนั้นเนี่ยอ้าวแล้วอุ้มฝั่งนี้มีปัญหาเปล่า
ไม่พอใจเปิดประตูลงมาต่อว่า

แล้วสุดท้ายคือพอเถียงไม่ได้เนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเฮ้ยคือแท็กซี่พยายามบอกว่า

เรื่องกฎจราจรไม่มีปกติไม่ปกติพี่ค่ะ

เพราะว่าเป็นเลนทึบนะเส้นทึบนะ

เขาก็จอดแบบนี้กันแต่เจ้าของกล้องหน้ารถ
บอกว่าคำว่าปกติจอดแบบนี้กัน
ไม่ได้แปลว่าถูกกฎจราจรไง

ผมว่าคลิปนี้คลิปที่เห็นป้ายทะเบียน

กรมการขนส่งทางบอกมาบอกเลยว่า

เอาอย่างนี้นะคือเคารพกฎจราจร

เดี๋ยวจะต้องไปเสียค่าปรับเป็นเรื่องอื่นอีก

เยอะกว่าคนไม่ดีแต่คนไม่ดีเนี่ยเวลาเขาด่าเขาด่า
ก็พี่พูดแท็กซี่ไง เวลาเขาด่าเขา ด่าเหมารวมไง ค่ะ เหมารวมไป แล้ว